สองพฤษภาคมเนี่ย คือคำพิพากษาของศาล ฎีกาครับ ฎีกา
คุณยายกับคุณตาตกลงเฮ็ดบ่เฮ็ดคะตกลงตัดไม้หรือเปล่า

แล้วทำไมไปบอกสารว่ายอมรับล่ะ

คือถ้าถ้าถามว่าเก็บเห็ดหรือเปล่าเนี่ยจะตอบว่าเก็บบ่อ

แกเนี่ยหูตึง และประสาทสัมผัส อ่า

คนสร้างลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนถึง เจ็ดสิบสอง ไร่

คุยกันว่ายังไงบ้างวันที่สองเตรียมอะไรไว้บ้าง

ก็มีแต่ว่าแล้วแต่กรรมแต่เวรแล้วแต่เพิ่นสิ

หรืออัน ทั้งศาลมันสิช่วยเหลือได้บ่หรือจังใดจังซี่นะ ผมก็บ่รู้บ่ทราบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบอกตามให้ก็ต้องตามให้นะคะสำหรับคดีคดีที่เราเรียกว่าตายายเก็บเห็ดอันนี้คือการใช้
คำเรียกคดีนี้ตลอดในสื่อนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ถามตรงๆจัดรายการก็มักจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าจะพูดว่า

แง่ของการรับรู้ว่าอาวุโสมากขนาดนั้นนะคะ
แต่ที่เรียกตายายคือเรียกเหมือนภาษาถิ่น

วันนี้ที่เราจะคุยกันไม่ใช่แค่คดีนี้
ทนายความยังไม่กลับมานะคะหลังจากฟังคำพิพากษาแล้วจะกลับมา
ช่วงหัวข้ามแต่เดี๋ยวเราจะโฟนอินระหว่างรายการ

คดีนี้เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการทวงถาม
ถ้าคุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีคุณชูวิทย์ในตีแสกหน้า
ทวงอย่างกับเป็นคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลยนะคะ
คือทวงว่าตกลงแล้วคดีที่จะดำเนินคดี
กับทายาทกระทิงแดงเนี่ยเงียบไหม
มีทั้งหมดสี่ข้อหาที่เราได้รู้กันตั้งแต่ต้นนะคะ

อีกข้อหาหนึ่งทันไหมกันยายนนี้

ว่าจนถึงตอนนี้คงมีการขยับกันแล้วเรียบร้อย
แต่คำถามคือว่าที่ขยับตอนนี้เพราะแรงกดดัน
หรือเพราะอะไรแล้วที่ไม่ขยับก่อนหน้านี้
หรือขยับช้าอย่างที่คนตั้งคำถาม
เพราะไปพลาดหรือบกพร่องหรือไม่
ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรมนะคะ

วันนี้เราจะคุยกับรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีอายการสูงสุด

อาจารย์ไม่พูดแทนสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ไม่พูดแทนอายการผู้เป็นเจ้าของคดี

ก็เป็นนักกฎหมายคนหนึ่งหรือเป็นครูกฎหมายที่สอนกฎหมายอยู่ก็ได้
อาจารย์เป็นครูกฎหมายอาจารย์เป็นอายการอาจารย์ อาจารย์ไม่ว่าอายการหรอก
ไม่แน่หรอก ตรงไปตรงมาสิ

ถ้าจำเป็นต้องเจ็บตัวก็ต้องเจ็บถูกไหม
อาจารย์จะเข้าไปทำงานกับเขาได้ยังไงถ้าอาจารย์วิภาควิจารณ์การทำงานเขา

อาจารย์สองคดีนี้มันโดนเปรียบเทียบกัน
ชัดเจนครับอายการคุยกันไหมคะ?
คุยกันก็นั่งคุยกันวิพากษ์วิจารณ์กันไปไม่ได้มีใครว่าอะไร
อะไรคือประเด็นที่นักกฎหมายคนที่ทำงานอายการเขาคุยกันสำหรับสองประเด็นนี้
ก็มีคนโพสต์ขึ้นมาเปรียบเทียบ

ประเภทที่หนึ่งประเภทความผิดต่อชีวิตและร่างกาย
ประเภทที่สองคือการทำลายทรัพยากรของชาติ

เปรียบเทียบกันได้อย่างไรใช่ไหม

เขาเปรียบเทียบว่าคดีเกิดขึ้นกับคนจน

อีกอันหนึ่งก็ต่างกับตรงมีเงินกับไม่มีเงินนั่นแหละค่ะอันหนึ่งมันเป็นใช้เทคนิคทางกฎหมาย
อีกอันหนึ่งไม่มีนักกฎหมายมาช่วย

หนึ่งคดีทรัพยากรธรรมชาติ

ผมไม่อยากใช้คำว่าคดีเก็บเหตุ
เก็บเห็ดนี่คือข้อต่อสู้ของสองคนนี้

แต่จริงข้อหาคือบุกลุกแพ่วถังครอบครอง

ในเนื้อที่เจ็ดสิบสองไร่
อันนี้ก็คือข้อหาจริง ค่ะ

ประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คดีประมาทก็คือไม่ได้เจตนา นะ

งั้นเอาใหม่ถ้าอาจารย์พูดถึงเจตนาก่อนนะคะครับ

เอางี้เอางี้คือถ้าที่ฉันใช้คำภาษากฎหมายหรือ

แต่เอาความเข้าใจของเราก็คือว่าตาย

คือเขาบอกว่าเขาเข้าไปแค่เก็บเห็ดนะคะ
ครับ นั่นคือข้อต่อสู้

ต้องถามว่าพื้นฐานคดีจริงเนี่ยคดีอะไร
คดีบุกลุกแพ่วถางครอบครองป่า

เหมือนกับคดีกระทิงแดงนี่แหละ
เราก็เราก็บอกว่าข้อหาประมาท
แต่เขาบอกว่าเขาขับรถไม่เร็วไม่ประมาท

แต่วันนี้ข้อสรุปอยู่ตรงที่ว่าสารพิพากษาแล้ว
อาจารย์ในคำพิพากษาของสารที่ออกมาคดี
คดีบุกลุกป่าหรือที่เราเรียกกันภาษาสื่อ

คือตกลงพิสูจน์ได้ไหมว่าสองคนนี้ตัดไม้
ต้องอ่านคำพิพากษาแล้วจะเห็นใช่ไหม
ว่าการตัดไม้นี้ไม่มีทาง

ไล่ที่บุกลุกแพ่วถาง

กับเจ็ดร้อยต่อเจ็ดร้อยต่อ

แต่การกระทำความผิดไม่ได้จำเป็นต้องตัดเอง
นึกออกไหมมันมีกระบวนการที่สารพิพากษาเป็นกระบวนการ
มีการร่วมกันเหมือนกับเวลาปล้นทรัพย์เนี่ยนะ
ไม่ใช่กินเรื่องนี้นะปล้นทรัพย์บางคนอาจจะดูแค่ต้นทาง
บางคนอาจจะเข้าไปตบกระโหลกเจ้าทรัพย์
บางคนก็ฆ่าเจ้าทรัพย์และยึดทรัพย์ไป
แต่ถามว่าเวลาลงโทษเท่ากันไหมเท่ากันครับ
ถือว่าสมคบกันนี่ใช้ภาษากฎหมายนะ

คือตกลงคดีนี้เนี่ยบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนตัด
หรือเป็นแค่คนที่ร่วมเอี่ยวในขบวนการตัด

ซึ่งแปลว่าคือเดี๋ยวก็จะมีต่อถูกไหม

มันจับได้หรือยังหรือสืบสวนทราบหรือยัง

แต่อ่านจากคำพิพากษาเนี่ย
มีคนมากกว่าสองคน

ยังต้องใช้การรับรู้ของคนที่ตามก่อนแล้ว

คือเอาล่ะถ้าจะรวมเขาเป็น

ถ้าเรียนถามแล้วคิดว่าจะไปลบหลู่คำพิพากษา

คือสองคนนี้ต่อให้รวมอยู่ในขบวนการที่อาจารย์ปรเมฆอธิบายเนี่ยนะคะ

แต่สภาพเนี่ยคือจะผิดสามสิบปีเลยเหรอ?
เอาล่ะท่านลดมาให้เป็นสิบห้าแล้วก็ทอนลงให้เหลือห้าเนี่ยนะคะ
กับอีกคดีนึงอะ

ผ้วถางป่าเจ็ดสิบสองไร่เนี่ยมันเยอะนะ
ผมจำไม่ได้แต่เยอะกว่าคิดตามจำนวนพื้นที่

มันมีความสำคัญมาก
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจตัวนี้ความมั่นคงของรัฐเนี่ย

คนตายไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญครับ

แต่ว่าคดีผมต้องบอกไงคดีพอคนละประเภทมันเทียบกันไม่ได้
ใช่ไหมแต่ตรงนี้ที่กฎหมายเขาวางอย่างนี้
อย่างคอสชขึ้นมาก็แก้พระรำยัติป่าสงวนแห่งชาติ
ใช่ไหมแก้แล้วเพิ่มโทษหนักด้วย
แล้วเรียกค่าปรับอีกต่างหากณเวลานี้
นี่คือก็คืออันนี้คือเรามองว่าเป็นความมั่นคงแห่งรัฐอย่างหนึ่ง
เป็นคดีคนละประเภทคดีฆ่าคนตายไม่เป็นนโยบาย
แต่คดีบุกรุกแพ่วถางป่าสงวนวันนี้ทวงคืนแผ่นดิน

เดี๋ยวดิฉันยังไม่ได้เอา ความรู้สึกของคนที่จะถามว่า
เป็นนโยบายไม่มีปัญหาแต่ว่าทำไมไม่ค่อยเจอคนใหญ่นะ
ไม่ใช่คืออย่างนี้คือคำว่านโยบายเนี่ย
เขาหมายความว่าเป็นคดีสำคัญผมไม่ได้สนใจกับรัฐบาล
แต่สนใจแต่เพียงว่าถ้าบอกอย่างนี้คดีที่เขาให้ความสำคัญมาก
อัตราโทษมันก็สูงใช่ไหม

เรียนหมายถึงว่าคือถ้าถ้าจะใช้ ทำไมเราเจอแต่คนน้อย ครับ

ความ จริง ทำไม กฎหมายเล่นได้แต่คนจนคนเล็กคน น้อย ฮะ

ขุดดินจากอำเภอนี้ไปอีกอำเภอน่ะอืม

เราเราจับเฉพาะจุดไง
ดูสวเชียงใหม่ไหมบุกลุกที่ยี่สิบห้าเชียงรายยี่สิบห้าไร่

ก็สำนวนอ่านมาแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบ้าง

กระทิงแดงมันช่วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่โดนคดีแล้ว

หมายถึงอาจารย์พูดแบบนี้ได้ใช่ไหม

มันช่วยกันแต่ชั้นนั้นแล้วเปลี่ยนตัวคนแก่มาเป็นคนขับ

ผมถามว่าพลตำรวจโทเนี่ย
มันตัวหมายนั้นมาตราห้าสิบสองวิทยา

ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปสอบสวนเองไม่ต้องรอหมาย

เพราะอาจารย์คิดว่ามันบิดพริ้วกันตั้งแต่ตอนแรก

พอส่งตอนนี้สำนวนนี้ถ้าจำไม่ผิดเก้าเดือน
เจ้าของสำนวนเนี่ยถ้าผมคุยกันนะ
คุยกับท่านท่านอธิบดีคนก่อนท่านเสกสรร
ท่านบอกเดือนเดียวท่านสั่งให้ส่งตัวมา
แต่พอที่จากนั้นก็มีนักกฎหมายไปแนะนำเขาว่าให้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรม

ก็มีการสอบสวนจนกระทั่ง

อายการสูงสุดหรือรองอายการสูงสุดผมไม่แน่ชัด

มาฟ้อง ก็มีการไปร้องต่อคณะกรรมาธิการอีกชุดหนึ่ง คณะกรรมาธิการเรียกร้องอัยการสูงสุดไปซักทำไมไม่สอบให้เขา
แต่เวลาด่านั้นผมโดนเต็ม
แต่เบื้องหลังการถ่ายทำออกไม่หมดไงวันนี้
อาจารย์ขออนุญาตแทรกก่อนคุณผู้ชม
ขอย้อนกลับไปนะคะคดีที่คนติดตามกรณีที่เกิดขึ้น
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ถนนสุขุมวิทย์นะคะ
ที่คุณบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ย
ตอนนี้กำลังถูกตามจากสังคมอยู่
ว่าคดีของคุณบอสวรยุทธ์ที่ว่านี้เนี่ยนะคะตกลงแล้ว
หลุดหมดไหมถ้าสมมุติเราคุยกันค่ะ

เพราะมันมีอยู่คดีหนึ่งที่อายุความสิบห้าปี
คดีขับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นั่นคือข้อหาที่แรงที่สุดในสี่
และอายุความมากที่สุดในสี่และโทษมากที่สุดในสี่ข้อหา

ซึ่งเราเชื่อวันนี้ว่าไม่ไปถึงวันนั้นแน่
ไม่งั้นเราจะอยู่กันยังไงในประเทศนี้
แต่ว่าสองก่อนเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะอาจารย์
เรื่องแรกคือขับรถเหมือนเมาแล้วขับอะ
เมาแล้วขับไปตรวจทีหลังหลังจากเกิดเหตุเกือบสิบสองชั่วโมง
ที่มันมีคำวลีออกมา อ่าเมาหลังขับอะ เมาหลังขับ
อันนี้ข้อหนึ่งนะอันนี้อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน

ตำรวจก็มีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องมา

เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าตรวจขนาดนี้ขณะที่ตรวจขนาดนี้ถ้าถอยกลับไปตอนตอนเช้าที่เกิดเหตุ
มันจะต้องเป็นถึงประมาณ สี่พัน เมื่อ สี่พัน มิลลิกรัม
ถ้าอย่างนั้นสักสี่พันตายตั้งแต่
คนเมาน่ะตายตั้งแต่ก่อนชนแล้ว

เขาเสนอเข้ามาทางการแพทย์เขาบอกว่า
มันเมาขนาดนี้ทีนี้ให้เทียบกลับไปขณะเกิดเหตุ
เพราะตอนถูกจับตอนห้าโมงเย็นออกมามอบตอนห้าโมงเย็น
ถ้าถอยกลับไปตอนเช้าเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้
แต่จะบอกว่าประเด็นนี้เอาตรงนะเราเคยคุยกัน
คือประเด็นนี้นักกฎหมายของเขาเก่ง

หรือเจ้าหน้าที่บกพร่องจะสรุปยังไงอาจารย์
ไปจับช้าไง รอให้กินเหล้าก่อนถึงจับไง

ก็รู้สิก็ใครรู้ล่ะ ใครรู้ล่ะ
ทนายรู้คนเดียวหรือตำรวจรู้ด้วย
ไม่รู้ มันอยู่ในบ้านเขา
ที่หลุดก็คือขับรถเร็ว
ขับรถเร็ว อายุความหนึ่งปีขับรถเร็ว

เขาส่งสำนวนมาหลังจากสอบสวนไปแล้ว

อีกสองเดือนก็บอกให้มาแล้วเขาก็เลื่อน

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดิฉันจะต้องตั้งคำถามแทนคุณผู้ชม
แค่กับตำรวจเท่านั้นหรือ และคำอธิบายที่ออกมาจากสำนักงานอัยการ
ฉันตั้งคำถามอีกได้ไหม สักครู่ค่ะ ได้
คุณผู้ชมคะเราคุยกับโฆษกศาลยุติธรรมนะคะ
ท่านสืบพงศรีพงกุลค่ะท่านโฆษกสวัสดีค่ะ
ท่านคะเอาให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะคือ
ลักษณะของการเรียกคดีว่าตายายเก็บเห็ด
อันนี้เป็นการใช้ในการสื่อสารในสื่อซึ่งที่ฉันอธิบายตั้งแต่ต้นรายการแล้ว

ขณะที่จะเรียกตายายแต่เป็นการเรียกตามถิ่น

เรียนขอกลับเข้ามาที่ประเด็นค่ะท่านโฆษก
คือหลังจากที่สารดีกาอ่านคำพิพากษา

และมีการอ่านแล้วมีคำวิพากษ์ค่อนข้างมาก

เพราะว่ามันเกิดคดีหลายต่อหลายคดีให้คนได้เปรียบเทียบกันในข่าว
คือว่าถ้าเราจะพูดคดีนี้ให้ถูกต้องเนี่ย
คนนี้ที่ตัดสินออกมาแบบนี้
คือแปลว่าเขาผิดเพราะบุกรุก
แล้วก็เข้าไปตัดไม้ตั้งหลายร้อยท่อนเลยเหรอคะ?

เนื่องจากคำฟ้องของโจทย์เนี่ยกล่าวหาว่าจำเลยทั้งสอง
เข้าไปร่วมกันขนสร้างแพ่วถางป่า
นะครับแล้วก็ทำไม้นะครับอันนี้เป็นกระทงที่หนึ่ง
แล้วก็อีกกระทงหนึ่งก็คือการมีไม้สัก
ซึ่งเป็นเป็นไม้ห่วงห้ามประเภทกจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ท่อนไว้ในครอบครอง ถ้า ค่ะ
ถ้าจะมองดูจากคำพิพากษาของศาลฎีกาก็จะเห็นได้ชัดครับว่า
ในส่วนของการร่วมกันแพ่วถางป่านั้นเนี่ยนอกจากจะกล่าวถึงจำเลยทั้งสอง
แล้วก็ยังมีการกล่าวถึงผู้กระทำความผิดร่วมกันคนอื่น
ที่เข้ามาแผ้วถางในบริเวณที่เกิดเหตุจำนวน เจ็ดสิบสอง ไร่นี้ด้วยนะครับ
ก็หมายความอย่างนี้ครับว่า ในการกระทำความผิดทางอาญานั้นเนี่ย
ถ้ามีผู้กระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ร่วมมือร่วมใจกันแพ่วถางแม้จะแบ่งกันคนละส่วนคนละตอน
แต่ก็ถือกันว่าเป็นตัวการร่วมตามประมวลกฎหมายอาญานั่นเองครับ
ค่ะแล้วทั้งสองคนอันนี้ที่ฉันใช้ภาษาไม่ใช่กฎหมายนะคะขออนุญาตท่านนะคะ
แต่ทั้งสองคนยืนยันว่าที่เข้าไปเนี่ยแค่ไปเก็บเห็ดตามวิถีชีวิตเดิมที่ตัวเองทำมานะคะ ครับ

สิ่งที่ยกขึ้นกล่าวอ้างทั้งหมดนี้เนี่ยครับ
เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการพิจารณาคดีของศาลฎีกา
ในขณะที่เป็นระหว่างการพิจารณาคดีของศาลชั้นต้นนั้น
เมื่อสารได้อ่านอธิบายฟ้องให้จำเลยทั้งสองฟังตามกระบวนพิจารณานะครับ
ในเบื้องต้น ปรากฏว่าจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพ ตามฟ้องนะครับ ค่ะ
ไม่มีประเด็นในการต่อสู้เรื่องว่าตนเองเข้าไปเก็บเห็ดก็ดี
หรือว่าตนเอง ฟังไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินก็ดีนั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ปรากฏอยู่ในรายงานกระบวนพิจารณาของศาล
ก็แสดงว่าจำเลยทั้งสองนั้นให้การรับสารภาพต่อหน้าศาล

บรรดาสิ่งที่ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้หรือข้ออ้างเหล่านี้เนี่ย
ก็เพิ่งมาเกิดขึ้นในการอุทธรณ์ฎีกาต่อศาลสูงนะครับซึ่งข้อ
ซึ่งในการพิจารณาคดีของศาลสูงนั้นก็ต้องพิจารณาพยานหลักฐานที่ปรากฏ
จาก พยานหลักฐานในสำนวนของศาลชั้นต้น นะครับ
บรรดาข้อต่อสู้เหล่านี้เนี่ยครับก็เป็นข้อต่อสู้ใหม่
ที่ไม่ได้ว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นนะครับ
ค่ะคืออันนี้เป็นคำอธิบายที่ฉันเจอในข่าวอื่น
ที่เป็นลักษณะคดีเช่นเดียวกันนะคะว่าสารชั้นต้นมาแบบไหน
คือจะมาแบบนั้นทั้งหมดถูกไหมคะแต่
แต่แต่ความเข้าใจของคนนะคะท่านโฆษกคือว่า ครับ
ถ้าตากับยายอธิบายซึ่งอาจจะผ่านทนายสงการเนี่ยนะคะ
ว่าคือที่เขารับสารภาพเนี่ยเพราะเข้าใจเพราะคนมาบอกว่า
ก็เนี่ยที่บอกเขาไปว่าเราเก็บเห็ดก็ยอมรับแค่ว่าเราเก็บเห็ด
ซึ่งเอาความเข้าใจก็คงคิดว่าไม่ได้ผิดอะไรมากมาย
จะโดนโทษมากขนาดนี้ไม่มีน้ำหนักเลยเหรอคะ?
คือชาวบ้านตาสีตาสาภาษาดิฉันน่ะนะคะ
คือถ้าฟังคนอื่นอธิบายสรุปความมาให้แล้วก็เชื่อตามนั้น
ก็เลยรับสารภาพตามนั้นไม่มีน้ำหนักเลยเหรอคะท่านโฆษก

ว่าไม่ได้มีข้อเท็จจริงเหล่านี้ปรากฏอยู่ในกระบวนพิจารณา

ในชั้นพิจารณาของศาลชั้นต้นให้การปฏิเสธต่อสู้คดี
แล้วก็มีทนายความมาคอยให้ข้อเท็จจริงกับศาล
ศาลก็จะมี การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานของพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยทั้งสอง

ว่าข้อต่อสู้ของจำเลยทั้งสองนั้นรับฟังได้เพียงใด
ปรากฏในการพิจารณาของศาลชั้นต้นนะครับ
หรือแม้กระทั่งกรณีเรื่องของสุขภาพ
ของฝ่ายชายค่ะคุณอุดมเนี่ยนะคะ
ก็ไม่มีผลที่จะทำให้คำให้การ เปลี่ยนไปจากเดิมเหรอคะ?
เช่นกันครับบรรดาสิ่งที่กล่าวอ้างว่า
จำเลย ที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝ่ายชาย
มีอาการบกพร่องทางการได้ยินนั้น
ก็เป็นสิ่งที่ยกขึ้นมากล่าวอ้าง
ในการพิจารณาของสารสูง
ไม่ปรากฏอยู่ในการพิจารณาของศาลชั้นต้น
และขณะเดียวกันสารดีกาเอง

ขึ้นวินิจฉัยเพื่อพิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าการได้ยินของจำเลยที่หนึ่งนั้น

นะครับตัวจะเห็นได้จากตัวคำวินิจฉัยโดยละเอียดแล้วนะครับว่า
ท่านได้หยิบยกประเด็นซึ่งใบรับรองแพทย์ก็ดีอะไรก็ดี
มายกขึ้นเป็นเหตุผลสนับสนุนอยู่หลายประการ
นะครับ ก็แสดงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในศาลชั้นต้นเลยนะครับ อืม
ถ้าเอาอย่างนี้นะคะคือเรียนไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
แต่ขอถามเป็นความรู้ถ้าสมมุติว่า
เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ได้มีทนายที่เก่ง
ชะกาดคอยให้คำแนะนำแล้วในศาลชั้นต้นเนี่ย

แต่มีคนเข้ามาช่วยเหลือในอุทธรณ์ในดีกาคำถามคือว่า
มันไม่มีสิทธิ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดได้

คือสิ่งที่จะตัดสินในสารอุทธรณ์
ซึ่งเป็นกระบวนการทบทวนคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นนั้น
ก็ต้องได้มาจากพยานหลักฐานในสำนวนของศาลชั้นต้นนะครับ

แต่ข้อเสียน่าเสียดายในคดีนี้ก็คือว่า
มีแต่คำรับสารภาพของจำเลย
ไม่มีการสืบพยาหลักฐานในศาลชั้นต้นเลย
ก็ยิ่งไม่มีข้อเท็จจริงอะไรที่จะทำให้สารสูงนั้น
หยิบยกประเด็นต่างขึ้นมาวินิจฉัยได้นะครับ
ค่ะท่านโฆษกค่ะประเด็นสุดท้าย
คือการที่โทษเนี่ยเหลือห้าปีเนี่ยคือดิฉันใช้คำถูกไหมคะ
คือสารลดโทษให้

สารดีกาวางโทษนั้นก็คงจะพิจารณาเห็นว่า
ลักษณะพื้นที่ที่เกิดเหตุนั้น
มีถึงเจ็ดสิบสองไร่มีไม้ท่อนถึงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ท่อน
ไม่น่าจะเป็นกรณีจำเลยทั้งสองเนี่ยครับ
กระทำผิดเพียงสองคนน่าจะมีบุคคลอื่นร่วมด้วย
ซึ่งสารดีกาก็ได้ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาว่าครับ
ตามสัดส่วนของการกระทำความผิดนะครับ

โทษที่ศาลชั้นต้นสารล่างทั้งสองศาล

จึงวางโทษขึ้นใหม่ให้เหมาะสมแก่รูปคดีนะครับ

คือถ้าที่ฉันใช้คำสื่อสารสรุปแบบนี้ถูกต้องไหมคะว่า

ถึงแม้ว่าพฤติกรรมจริงของชายหญิงคู่นี้
และไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดไม้กับขบวนการ

แต่เนื่องจากคำให้การในศาลชั้นต้น

ผูกมัดมาจนถึงการตัดสินจนถึงสารสูงสุด

ใช่ครับสำหรับในคดีที่มีอัตราโทษจำคุก
ในข้อหาขั้นต่ำไม่ถึงห้าปีนะครับ
สารสามารถฟังคำรับสารภาพของจำเลย
และตัดสินคดีไปได้เลยครับ
แล้วถ้าสมมุติเกิดรู้ตัว
แล้วพฤติกรรมจริงก็ไม่ได้ร่วมตัดไม้
แต่ว่าพูดไปแล้วในศาลชั้นต้น

ต้องทำยังไงในศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาเ พื่อให้ อ่าผมผมผมคิดว่าอย่างนี้นะครับคุณจอมขวัญครับมันต้องเริ่มต้นที่ศาลชั้นต้นนะครับคือแม้ จำเลยจะให้การรับสารภาพในระหว่างพิจารณานะครับแต่แล้วถ้ากระตราบใดที่ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาจำเลยก็สามารถ ค่ะ
ถอนคำให้การเดิมและให้การปฏิเสธต่อสู้คดีต่อไปได้นะครับ แต่ปรากฏว่าในคดีเรื่องนี้เนี่ยครับรับสารภาพแล้วก็จบกันมาไม่เคยมีประเด็นอะไรเงียบหายไปตั้งแต่ในศาลชั้นต้นไม่ได้มีอะไรเลยศาลชั้นอุทธรณ์ก็มาแบบเรื่อยๆไม่มีข้อเท็จจริงอะไรมากมายค่ะ ค่ะ
เพิ่งจะมาปรากฏอ้างเหตุต่างๆเนี่ยอย่างชัดแจ้งเนี่ยก็คือในกระบวนพิจารณาชั้นฎีกานั่นเองครับ
เข้าใจค่ะท่านโฆษกขอบพระคุณมากที่ให้ความรู้ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณ ครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมจริงเวลาหมดเวลาของเบรกนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ
แหมเอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวดิฉันทิ้งข้อข้อมูลไว้ให้นิดนึง
คือที่เราคุยกันลักษณะของคดีนี้มันจะกลับมาที่การทำงานในชั้นอายการทันทีว่า
ถ้าเป็นคนมีเงินจ้างนักกฎหมายเก่งได้แนะนำได้ว่าใช้สิทธิ์ตัวเองได้แค่ไหน
ดิฉันสามารถทำแบบคดีลูกกระทิงแดงได้ไหม
ขอความเป็นธรรม ขอสอบพยานเพิ่มยื่นว่าป่วย ยื่นว่าติดธุระ ครับ
ดิฉันควรจะรวยไหมเพื่อต่อสู้คดีให้ได้ดีกว่านี้

คุณผู้ชมคะเราไล่จากอดีตขึ้นมานะคะ

พนักงานสวนมีความเห็นควรสั่งไม่ฟ้องก่อน
อายการก็สั่งไม่ฟ้องตามไป

เพราะไปต่างประเทศเราก็เลยฟ้องไม่ได้ก็ต้องสั่งยุติการดำเนินคดี

การต้องสั่งเพราะขาดยุความแล้วสั่งดำเนินคดีต่อไปไม่ได้

ถ้าดิฉันอยากให้ขาดอายุความดิฉันใช้เทคนิคนี้ได้ไหม?

เพราะตอนนั้นเขาไปถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นเขาไปฮ่องกง

แต่อันนี้คือคือเทคนิคไงใช้เทคนิคอันนี้

ถ้าดีฉันจะให้มันช้าใกล้ขาดอายุความ

ถ้าประกันตัวชั้นอายการมันทำได้ไง
แต่ถ้าประกันตัวชั้นศาลศาลอาจจะไม่ให้เลื่อนก็ได้

เพราะว่าอีกสองข้อเก่าหาเนี่ยยังไม่ถึง
ซึ่งไม่อยากให้ถึงนะคะซึ่งไม่อยากให้จบแบบเดียวกัน

อายการไม่ให้ได้ไหม?

ปกติมันก็ทีเดียวมันก็จบทีสองทีก็จบ

พอยื่นเสร็จก็ตัวเองไปต่างประเทศเลย

ไม่เอารู้ไหมรู้ไหม

เราปกติเราไม่ปล่อยให้คดีขาดยุความหรอก

เราต้องไปทวงถามความเชื่องช้า

ของตำรวจหรือของอายการขั้นนี้

และผลการสอบสวนเพิ่มเติมมันยังไม่มา

อันที่สองเขาไม่มารายงานตัวตามกำหนดนัด
นึกออกไหม ก็ได้เหรออาจารย์

ถ้าสู้คดีกันเป็นชดใช้ค่าเสียหายเขาแล้วก็มารับสาร
เขาก็รอการลงโทษมันไม่ใช่มีเจตนาชั่วโดยตรง
แต่นี่มันเป็นการสู้คดีที่เลอะเทอะ

มันก็ได้แต่ว่ามันทำให้เกิดคนที่แนะนำให้เขาทำเนี่ย
มันทำให้เกิดกระบวนการยุติธรรมที่เสียหาย
คนที่นำเสนอเขาบอกให้เขาทำเนี่ย

เอาแล้วเขาจะแคร์ทำไมล่ะคะก็ไม่ใช่หน้าที่เขา

เขาไม่ใช่คนที่รับผิดชอบ เครดิตของ กระบวนการ ยุติธรรม นี่คะวันนี้วันนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้ถ้าเป็นทนายเราชนะด้วยความยุติธรรม
ไม่ใช่เขาฆ่ากันตายเขาขับรถชนคนตายและไม่ต้องรับโทษ
อันนี้มันผิดจัญญาบันของนักกฎหมาย

ก็เขารับเงินจากคนละที่
เขารับเงินคนจ้างเขาว่าความ
ไม่หรอกวันนี้สภาธนายก็เปลี่ยนรูปแล้ว
เปลี่ยนรูปว่าเราชนะคดีชนะด้วยความยุติธรรม
คนกระทำผิดต้องรับโทษที่เหมาะสม
ไม่ใช่ฆ่าข่มขืนแล้วปล่อยให้เขาหลุด

อ่า

เราคุยกับทนายความของคดีที่เราเรียกกันนะคะ

คุณทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะ

สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการท่านอาจารย์ปรเมฆ

ค่ะเมื่อสักครู่นี้ เชิญค่ะทนายสงการจะว่ายังไง

แล้วต้องบอกว่าที่สารลดมาเหลือห้าปีนั้น

ผมมารับช่วยในระหว่างการพิจารณาคดีของศาลดีกาแล้ว

ในวันที่พนักงานอายการนำตัวสองตายายนี้ฟ้องต่อศาล
สองตายายนี่ก็รับสารภาพนะครับแล้วก็ไม่มีทนายความ
แล้วต่อมาเมื่อรับสารภาพจำคุกสามสิบปีก็เหลือสิบห้าปีอุทธรณ์
มาก็ทนายในพื้นที่ก็เป็นคนดำเนินการนะครับ
แล้วก็สารพิพากษายืนนะครับ
แล้วก็ต่อมาก็มีการยื่นดีการ์แล้ว
เมื่อยื่นดีกาเนี่ยทางญาติของ ทางตายายก็ได้มาร้องอย่างกรรมการสิทธิ์
แล้วก็น้องเขาก็มาให้ผมเข้าไปช่วยระหว่างการพิจารณาคดี
จึงมีการยื่นคำร้องขอไต่สวนประกอบการพิจารณาคดีของศาลฎีกานะครับ ค่ะ
น่าเสียดายครับคดีนี้ที่ผมไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ต้น
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ตามพรบรื้อฟื้น
ก็มีการดำเนินคดีกับพยานบุคคลซึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องของการเบิกความเท็จให้การเท็จ

อยากจะขอความเมตตาของศาลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ในการให้พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่า
แต่ณวันนี้อยากกลับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ
อย่าวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการ พิพากษาของศาล
ต้องบอกว่าสารท่านเมตตานะครับเหลือห้า

แล้วก็อยากขอความเมตตาศาลอีกสักครั้งในการ
ขออนุญาตลื้อฟื้นคดีอาญาขอพิจารณาคดีใหม่
แล้วก็ทราบว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ก็ได้อนุมัติในเรื่องของหลักประกันหนึ่งล้านบาท
ให้กับสองตายายนะครับคนละหนึ่งล้านบาท
ทนายสงการขอแทรกค่ะขอแทรกเดี๋ยวเวลาหมด
คือตอนนี้ตากับยายอยู่ไหน?
ก็กำลังนำตัวเข้าเรือนจำจังหวัดกาลสินนะครับ
ส่วนผมก็วางแนวทางด้วยกันสามแนวทางหนึ่ง
ขอรื้อฟื้นคดีอาญาขอพิจารณาคดีใหม่
แต่นิ้งนั้นกว่าจะลื้อฟื้นได้ก็ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์

ส่วนที่สองเรื่องของการขอพักโทษ
เพราะเนื่องจากว่าต้องดูไปว่าอยู่ในหลักเกณฑ์

นายสงการคะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลามากกว่านี้

แล้วก็ทางท่านอาจารย์ปรเมฆแล้วก็ทางสารยุทธรรมอย่างสูงเลย
ยังไงฝากให้กำลังใจทั้งสองท่านด้วยนะคะ
นะครับก็ต้องฝากอีกนิดนึงนะครับค่ะ

ไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลเด็ดขาดนะครับ ขอความเมตตาเลยนะครับ เข้าใจ

นะครับถึงห้าปีครับ ขอบคุณทนายสงการตอนนี้ก่อนนะ
คือเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านโฆษกอธิบายเนี่ยเรียนเข้าใจนะ

อาจารย์มาพูดย้ำกับเราเรื่องนี้ตอนคดีครูจอมทรัพย

คือใส่ให้หมดที่สารชั้นต้น

ถ้าดิฉันมีเงินจ้างนักกฎหมายเก่ง

มีตั้งกี่เรื่องที่ติดตารางไปก็มี

ฉันไม่ได้หมายถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันมีเปอร์เซ็นต์รอด

ก็ยังไงถ้ายังไม่มีตังค์ก็เอาทนายที่ศาลตั้งให้

เขาบอกว่าสารเขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้

อาจารย์กำลังจะบอกว่าที่

อาจารย์ช้าตรงไหน?
มันช้าตรงหนึ่งผลสอบสวนเพิ่มเติมมันไม่มา
ประการที่สองอายุความมันแค่ปีเดียวโทษปรับใช่ไหม
ปรับก็ปีเดียวแล้วตัวเขาก็ไม่ยอมมา

อะงั้นถามใหม่จับได้ไหม

อินเตอร์โพลเขาก็ทำพาสปอร์ตเขาก็ถอน

ถ้าสังคมไม่ช่วยกันกระตุ้น
สื่อไม่ช่วยกันกระพือตามที่สังคมส่งมา
สำนักข่าวต่างประเทศไม่ช่วยกันกระตุ้นทางอ้อมเนี่ยนะคะหลุดไหม

ต่อถ้าไม่กระพือขนาดนี้ช้ากว่านี้ไหม?
จริงเนี่ยเราไม่ได้ช้าอยู่แล้ว
เราสั่งหมดแล้วรออย่างเดียวแต่มีคนบอกว่าทำไมไม่สอบเพิ่ม ถูกไหม มีคนที่เป็นใหญ่ในแผ่นดินบอกทำไมไม่สอบเพิ่ม
เขาเรียกรองอายการสูงสุดไปถาม

ก็ไปร้องต่อคณะกรรมธิการยุติธรรม
ทีนี้ถ้าเราไม่ให้เกียรติคณะกรรมธิการยุติธรรมก็มีปัญหาอีก

แปลว่าสังคมไม่ค่อยปกติแล้วนะคะนะคดีนี้

เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน

คือที่เรานำสองคดีนี้มาเปรียบเทียบกัน
เพราะอยู่ในการเปรียบเทียบของสังคมตอนนี้นะคะ

อีกคดีหนึ่งคนบอกว่าเพราะจนหรือเปล่า
นี่คือทั้งหมดที่เราพยายามให้คุณผู้ชมรู้นะคะ

ยินดีครับ วันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป